มาดูความเคลื่อนไหว ของภาคเอกชนกันบ้างนะคะครับ
ตอนนี้เนี่ยมีผู้ประกอบการภาคเอกชนค่ะ
ส่งเสริมให้พนักงานแล้วก็ประชาชนทั่วไป
เข้าถึงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนา
จะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ

เข้าร่วมสอบธรรมศึกษา แผนกธรรมศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ถนนแจ้งวัฒนะ
ได้รับฉันธานุมัติจากสำนักแม่กองธรรมสนามหลวง สังกัดสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร
เป็นพื้นที่จัดสอบธรรมศึกษา ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเจ็ด
เราเป็นบริษัทเอกชนแห่งแรกและแห่งเดียวที่เป็นสนามสอบอย่างเป็นทางการ
เราจัดมาแล้ว สิบเจ็ด ปี มีผู้สอบผ่านแล้วทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคน
และปีนี้มีคนสอบกว่าพันคน
ให้ทุกคนนั้นตั้งอยู่ในศีลห้าประการในการไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ด้วยกายวาจาและใจในการไม่ถือเอาสิ่งของชื่อของไม่ได้
ในสิ่งรักหวงแหนของบุคคลอื่นไม่ล่วงละเมิด ไม่พูดมุสาหลอกลวง
ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเสพติดมืนเมาทุกชนิด
ถ้าชีวิตของเราได้จะมีปกติสุขได้จะมีความเดือดร้อนความวุ่นวาย
สามารถนำหลักธรรมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
หรือว่าการคุยกับหัวหน้าหรือว่าการตัดสินแก้ไขปัญหา
มันก็จะสามารถทำให้เราตัดสินแก้ไขปัญหาเบื้องต้น
ได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นแล้วก็ได้ชัดขึ้น

เพื่อนำหลักธรรมและความรู้ตามหลักพระพุทธศาสนา
ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน